กระท้อนดองฮะนี่คือกระท้อนดองที่หาซื้อ
ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะฮะและแบบ

อืมนี่ดีกว่าราคาถูก

กินได้แล้วก็ออกลูกตลอด

ถามข้อที่หนึ่งมูลค่า สองพัน บาทค่ะผู้กอง ของดองทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด ผู้กองสามารถชิม
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระท้อนพุษามะยมล้วนแต่มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะผู้กอง
อืมนี่กระท้อนใช่ไหม
กระท้อน แม่มันจะดูเหมือนจะแพงนะครับ

ชิ้นมันใหญ่และผู้ชายล่ะคะผู้กอง
สีมันก็เหลืองนะคะผู้กอง

ผมว่าผมได้คำตอบแล้ว
ผมชอบอะไรที่มันเนื้อแบบ ขาวๆนิ่มๆละมุนล

ผิวเหรอคะขาว อ๋อกระท้อน เปล่าเนี่ยอันแรก โอเคผมคิดว่า
ละมุน ผมว่าอันนี้แหละ ชัวร์ ค่ะ อันนี้นะคะ ผู้กองเลือกกระท้อนดองนะคะ
เป็นของดองที่ถูกที่สุดนะคะเป๊กจะเฉลยอันที่ผู้กองเลือกเลยค่ะ
กระท้อนดองหนึ่งกิโลกรัมที่ผู้กองเลือกราคาอยู่ที่ หกสิบ
นี่คือพุทธาดองที่ผู้กองไม่ได้เลือกค่ะราคาต้องแพงกว่าค่ะ
และราคาอยู่ที่ ต้องแพงกว่าหกสิบนะ แพงกว่าแพงกว่า เจ็ดสิบห้า
ผู้กองคะและมะยมดองต้องแพงกว่ากระท้อนค่ะ
เพราะนี่คือของดองที่ผู้กองไม่ได้เลือกและราคาอยู่ที่
เจ็ดสิบ เก่งมากค่ะผู้กองกระท้อนดองน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
เป็นของดองที่ราคาถูกที่สุด
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะผู้กองกบของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เอาแล้วจ้า

ทำไมเทปนี้แกขี้เกียจเขียนให้มันเร็วๆหน่อยดิ

ช้าเหลือเกินปกติแหมเข็นไวเหลือเกิน

มันจะไวได้ไงตำรวจอยู่นี่ไม่กล้าเข็นเร็วหรอก เราบริสุทธิ์เราอย่าไปกลัวเออ
ห่อเล็กๆในกางเกง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมก็ต้องไม่ได้ออกอาการผมไม่มีอะไรพี่ผมไม่มีอะไรพี่ ผม ผมผมไม่มีอาการอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ร้อน

โด จับไว้ก่อนล็อกล็อกไว้ก่อนล็อกล็อกไว้ก่อน ล็อกล็อกไว้ก่อน โด
อย่าจับอย่าโดนตัวผม อย่าโดนตัวผมเดี๋ยวเดี๋ยวร้อย

มาที่ฟักทั้งสามฟักนี่ดีกว่าค่ะพี่ บอล ค่ะ ครับ นี่คือฟักเขียวนะฮะ หนึ่งลูกใหญ่นะฮะราคาไม่แพงนะฮะราคาถูกด้วย
คนละอันนั้น มันควัก เออ เออ อันนี้ฟักอ๋อ ค่ะ คนละอันเนาะ เออควักอันนั้น ควัก นั่นควักอันนี้ฟัก
ทองครับผม ฟักทองหนึ่งลูก ค่ะ

โอ้นี่ไม่ไว้ใจกัน
อะไรหล่นอะไรหล่น พี่บอลหล่น อุปกรณ์การเสพนี่โอ้โห เฮ้ย เช็คเช็คเช็คไฟนี่ เล่นจนตำรวจค้นรถกูอะ
ฟักทองเนี่ยราคาถูกมาก
ค่ะ ผู้กองกบคะอย่ามัวแต่จะชวนน้าเบิร์ดกลับไปด้วยนะคะ
ดูด้วยค่ะเพราะนี่คือคำถามข้อที่สองของผู้กองนะคะ

ฟักทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นพูดจนจะเชื่อจริงๆแล้วนะเนี่ยพี่บอล
แต่ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลา
พรุ่งนี้กลับมาลุ้นเกมกับผู้กองกบกันต่อแต่ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมไปร่วมสนุกกับช่วงป่วนท้า
กันนะครับ ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าบ่อน้ำพุร้อนสำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
น้ำพุร้อนสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
น้ำพุร้อนพรรังจังหวัดระนอง
น้ำผู้ร้อนหินดาดจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แหกเป็นไรนะ อะ เดี๋ยวโดนฉกออกมา

เดี๋ยวก็ตายฟรีหรอกมึงไม่เห็นหรือไง เอาดีดี
นี่ตายไม่เสียตังค์ตายฟรี

ฮะ มีรูอยู่ในร้าน